ข่าวนี้ต่อไปนี้ดิฉันขอร้องเพลงก่อนละกัน

คือเมื่อวันก่อนนะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดค่ะ
ก็มีทั้งงานคอนเสิร์ตแล้วก็มีทั้งงานทำบุญนะคะ
วันดีแบบนี้จะขาดหวานใจน้องแอนสิริชัยได้ยังไงคุณผู้ชมค่ะ
นอรดีแอนสิริชัยเป็นคู่กันเลยอะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของ
เอกหมอรำใจเกินร้อยบอยสิริชัยค่ะ
เลยถือโอกาสกลับบ้านเกิดแล้วกันนะคะ
จังหวัดมหาสารคามค่ะ
เขาพาไปเจอพ่อเจอแม่กันหรือเปล่าพี่แจ๊

หวานใจคนนี้ก็ไปด้วยนะคะไปทำบุญวันเกิดนั่นเอง
แล้วก็ถวายพระไตค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง
จากนั้นค่ะก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลค่ะจังหวัดมหาสารคาม
ตั้งใจเลยว่าจะมามอบเงินช่วยเหลือผู้เปราะบางทางสังคมค่ะ
ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนี่แหละ
แล้วก็มอบเงินนะคะให้กับทางมูลนิธิมหาสารคามการกุศลด้วย
เพื่อใช้ในการช่วยซื้อลงศพสำหรับผู้ที่ยากไร้ด้วยค่ะ

ก่อนที่จะเดินทางไปจัดการแสดงฟรีคอนเสิร์ตค่ะในช่วงเย็น
บอยเนี่ยเปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเรานะบอกว่า
ปีนี้เป็นปีแรกเลยนะที่ได้มาจัดงานที่บ้านเกิดของตัวเอง
ตอนนี้ค่ะใครก็บอกว่าบอยเนี่ยเป็นพระเอกหมอลำสุดฮอตไปแล้ว
แต่เจ้าตัวยังถ่อมตัวอีกด้วยนะพี่แจ๊คแหมน่ารักนะคะ
บอกว่ายังเป็นบอยคนดีคนเดิมของแฟนของแม่นะครับ
ถึงจะบอกว่าเป็นคนเดิมนะคะแต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็
คือคิวงานคุณผู้ชม สุดเยี่ยมค่ะ แน่นมาก
ฟังชัดเลยนะช่วงเทศกาลสำคัญเนี่ย
เจ้าภาพจองคิวกันล่วงหน้าสิบปีล่วงหน้าไปเลยจ้า
เดี๋ยวนะเขียนผิดหรือเปล่า ไม่ผิดสิบปีล่วงหน้า
คุณผู้ชมสิบปีจริงด้วย งานบุญงานบวชงานสงกรานต์งานวัดประ
ปีใหม่ลอยกระทงอะไรอย่างนี้ ไม่ให้น้องได้พักเลย
หนึ่งทศวรรษเลยอะเอาให้คุ้มเลยอะคุณ
ปังนะจ๊ะ ค่ะเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดคุณผู้ชมค่ะไปให้หมดเลยคุณผู้ชมเออสุดยอดไปจริงๆไปฟังเสียงกันค่ะ
ปีหน้านี่คือมี สองร้อย คิวคือเต็มแล้วครับ ปีต่อๆไปก็จะมีงานจองในช่วงเทศกาลลอยกระทง สงกรานต์ปีใหม่ ประมาณนี้ครับ
ที่ยาวไปสิบ สิบกว่าปีครับไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากการสร้างผลงานที่พยายามจะพัฒนาแล้วก็อัปเดตอยู่ตลอดเพื่อเป็นความสุขให้กับแฟนคลับที่สนับสนุน
แล้วก็ฝากด้วยนะฮะ วัฒนธรรมหมอลำเนี่ย จะอยู่ได้ก็ก็ต่อเมื่อพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงโดยเฉพาะคนอีสานบ้านเฮานี่ยังเบิ่งแย่งสนับสนุนกัน

สุดยอดคนอีสานบ้านเฮ่าเนี่ยมักแห้งหมอลำที่ไหนไปที่นั่นคุณผู้ชมค่ะ
เสร็จจากการเดินสายทำบุญตกเย็นค่ะเจ้าตัวพร้อมคณะหมอลำใจเกินร้อยเดินทางไปงานคอนเสิร์ตการกุศลฉลองวันเกิดบอยสิริชัยค่ะ
จัดขึ้นที่วัดสว่างมงคลนะคะ บ้านโนนสแบงค่ะตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามบ้านเกิดของคุณบอยไปเลย
งานนี้นะทั้งประชาชนในพื้นที่ทั้งแม่ยกพ่อยกแล้วก็บรรดา เอฟ ซี นะแห่ไปจับจองพื้นที่รอส่งเสียงกรี๊ดนะคะรอคล้องมาลัยกันคึกคักเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราให้ชมภาพบนเวทีบางส่วนนิดนึงแล้วกันนะคะบอกเลยว่า ที่อื่นเขามาลัยท่วมคอ
ที่เพ่พัง ลาพนางพ้นไข
สิเป็นไปได้บ่คันอายอยากขอมาเคียงกาย
คันเจ้าบ่มีไผ
พี่น้องปรบมือสวดๆแน่พี่น้องครับ โอ้ เออ

สวดสวดสวดพ่อแม่
พี่น้องคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าเป็นภาพความประทับใจจริงนะ
ระหว่างตัวบอยเองนะคะแล้วก็แฟนคลับคุณผู้ชม
บนเวทีเนี่ยบอยน้ำตาคลอเลยนะเพราะว่าตื้นตันมากเลย
ได้รับความรักนะคะจากทั้งพ่อยกแม่ยกคุณผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี

กำลังใจล้นหลามเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่เห็นเมื่อสักครู่แล้วอดไม่ได้เนาะ
ที่จะคิดว่าเฮ้ยทั้งคู่นี่พากันปังพากันดังจริงนะคุณผู้ชมนะ